เรื่องโควิด สิบเก้า ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะวันนี้ยอดผู้ป่วยสะสมของไทย
ทะลุหนึ่งหมื่นรายไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนยอดผู้ป่วยใหม่ที่เราเจอเนี่ย
คือ สองร้อยสิบสอง รายค่ะ ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็พบจากการค้นหาเชิงรุกหกรายผู้เดินทางจากต่างประเทศ
ไม่เข้าสถานที่กักกัน สิบเก้า รายนะคะ ถ้าเอาผู้ป่วยสะสมประเทศไทย
ตั้งแต่ที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า มาตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าสิบสาม ราย
ทะลุหนึ่งหมื่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ เพราะดีที่เรายังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
นายแพทย์ทวีสินย้ำเลยนะคะว่าจำเป็นมากที่จะต้องได้รับความร่วมมืออย่างจริงจัง
ถ้าอยากจะให้ตัวเลขผู้ป่วยในประเทศไทยมันลดลงเพราะตอนนี้ถ้าดูจำนวนผู้ป่วยใหม่ที่เพิ่ม
จากทั้งโลกเอาทั้งโลกเลยนะคะต่อวันเนี่ยเขาเจอผู้ป่วยกันแปดแสนกว่ารายต่อวันนะคะ
นับรวมทั้งโลกอะรวมถึงผู้เสียชีวิตด้วยประเทศไทยเราเมื่อก่อนนี้เนี่ย
ถือว่าเราอยู่ในอันดับต้นที่มีการควบคุมแล้วก็ป้องกันได้ดีแต่ตอนนี้เราขยับอันดับลงมาอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการยกระดับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดละค่ะในเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัดก็ดีอะไรก็ดี
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยข้อสรุปของการประชุมสบคชุดเล็กออกมาแล้วบอกว่าประชาชนยังคงมีการเดินทางข้ามจังหวัดอยู่
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการเดินทางข้ามจังหวัดเลยถ้าไม่จำเป็นจริงจริง ครับ
ต้องแยกให้ออกนะคะว่าจำเป็นจริงกับไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือก็ต้องแยกจริงๆอะว่าขอที่จำเป็นเท่านั้นถึงจะไปได้
รวมถึงเรื่องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะนะคะ อันนี้สำคัญมากอยากขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยกันดาวน์โหลดจริงๆ เพราะมันมีประโยชน์มากๆ
วันก่อนเนี่ยมีคนโหลดที่หมอทวีสินบอกคือ สอง ล้านกว่าครั้ง วันนี้มีเพิ่มอีก สอง ล้านกว่าครั้ง รวมทั้งหมดเนี่ยมีผู้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะแล้ว ห้าจุดสามสี่ ล้านครั้ง ก็คือประมาณ ห้าล้านสามแสนสี่หมื่น ครั้งนะคะ
ก็น่าดีใจที่ประชาชนเห็นประโยชน์ในการใช้งานค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการเตือนไปยังคนใกล้ชิดผู้ป่วยด้วยสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะ ว่าคุณไปเจอใครหรือว่าคุณเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง คุณอาจจะมีความเสี่ยงได้ต้องสังเกตอาการสังเกตตัวเองด้วย
ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่คุณหมอทวีสินชี้แจงนะคะ ก็คือที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากเขามีการกังวลเรื่องว่าเขาอาจจะมีศักยภาพไม่เพียงพอในการดูแลผู้ป่วย
ซึ่งก็เป็นคนที่ข้ามฟากมาจากฝั่งชายแดนฝั่งเมียนมาร์
ที่เขามีการเนี่ยที่แหม่มโพดำออกมาพูดอะ
ว่าเห็นมีรถทหารพาเข้ามาสี่สิบคนอะไรแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้นายแพทย์ทวีสินบอกว่าจากระบบการดูแลของสาธารณสุขเนี่ย
เราก็จะระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลือกันในเรื่องนี้ค่ะ
ถ้าที่ใดที่หนึ่งหนักที่อื่นก็จะมาช่วยกัน
เหมือนตอนนี้ที่สมุทรสาคร
ตอนนี้มีเคสที่รายงานหลายพันคน
ก็ร้องขอจากในเขตสุขภาพที่ ห้า

ถ้าร้องขอแล้วนะครับ

ทีมกำลังก็ส่งเข้าไปแล้ว

ผมเองในฐานะผู้ตรวจราชการในเขตสุขภาพที่สิบ
ที่อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ

นั้นนำเรียนนะครับว่าถ้ามีประเด็นต่างๆเหล่านี้
ก็ในพี่น้องกันทางด้านสาธารณสุขที่เรา

ไม่ใช่แค่ปีสองปีนี้มานานแล้ว
ก็ดูแลซึ่งกันและกัน
ที่น้องเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายเนี่ยหรือผู้บริหารทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อย
พวกเราเข้าใจแล้วก็พวกเราประชุมปรึกษากันทุกวันนะครับ
โดยท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทำ
ยังต้องระวังกันอย่างเข้มข้นนะฮะ กาดอย่าตกกาดต้องยกสูงด้วย ค่ะ
ท่านผู้ชมยังจำภาพ บุคคลไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อเข้าสอบโรงเรียนในสิบตำรวจได้ไหมฮะ นี่นี่

มีเป็นภาพนิ่งออกมาก่อนแล้วคนก็เป็นห่วงใช่ไหมนั่งกันเยอะ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปทางเจ้าหน้าที่ท่านก็ยืนยันว่าก็เนี่ยขออนุญาตถูกต้องเรียบร้อยมันเป็นตารางเวลาที่มันจำเป็นแล้วล่ะ
ค่ะ ต้องคัดเลือกบุคคลต้องมาตรวจร่างกายกันแต่ก็มีการแบ่งวันกันแล้วก็มีการคัดกรองระวังอะไรกันอย่างเต็มที่ อืม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตัดภาพไปที่หนองบัวลำพูนะฮะ
วันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดหนองบุรมภูแถลงข่าวพบผู้ติดเชื้อรายแรกของจังหวัด
เป็นการติดเชื้อระลอกใหม่ในรอบนี้นะฮะเป็นคนแรกนะครับ
เป็นผู้ชายไทยอายุยี่สิบสามปีมีอาชีพเป็นลูกจ้างของรัฐดูแลคอมพิวเตอร์
ที่ตำบลสุวรรณคูหาอำเภอสุวรรณคูหาหนองบุรมภู
ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะครับจากการสอบสวนไทม์ไลน์สองมกราคม
วันคูหา แล้วก็แวะดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟ รับประทานอาหารที่ร้านคำภูแก้วกาแฟ
นี่ร้านกาแฟพันธ์ไทยอยู่งานสังสรรค์กับเพื่อนที่บ้านหนองเหลืองตำบลกุฎพึ่ง
สามมกราคมเดินทางจากอำเภอสุวรรณคูหาขึ้นเครื่องบินนกแอร์ ดี ดี เก้าสองหนึ่งห้า
สนามบินอุดรไปลงดอนเมืองแล้วไปจตุจักรก่อนไปพักกับเพื่อนที่เขตบางบอน
ค่ะ สี่มกราคมไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อเข้าสอบโรงเรียนนายสิบตำรวจ ค่ะ แล้วขึ้นเครื่องบินแอร์เอเชียที่ดอนเมือง
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึงสนามบินอุดรธานีสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
พ่อกับแม่ก็มารับไปกินข้าวต้มที่ร้านต้าหลงอำเภอเมืองอุดรธานี
แล้วก็กลับบ้านที่อำเภอสุวรรณคูหาห้ากับหกมกราคมพักอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาตลอด
เจ็ดมกราคมก็ไปเซเว่นสาขาอำเภอสุวรรณคูหา
จากนั้นไปรับการตรวจคัดกรองเชิงลุกเพราะเห็นว่าต้องกลับมา
กลับมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดคือกรุงเทพ แล้วก็ไปวัดสุวรรณาราม
ปรากฏว่าแปดมกราคมเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุวรรณคูหาหลังจากติดโควิด สิบเก้า นะฮะ อืม ตรวจร่างกายนะคะที่กรุงเทพนะคะตอนเช้าค่ะบินนะคะที่ดอนเมืองค่ะนะคะกลับมา หนองบัวลำพูเรานะคะโดยลงเครื่องนะคะที่อุดรธานีสายการบินคราวนี้จะเป็นแอร์เอเชียนะคะแล้ว
จากนั้นก็แวะรับประทานอาหารกลางวันนะคะกินข้าวต้มค่ะนะคะที่อุดรธานีตอนเย็นมื้อเย็นจากนั้นก็กลับเข้าบ้านที่สุวรรณคูหา
ก็จะมีในช่วงที่รับประทานอาหารนะคะ
อันนี้ก็คือวันที่สี่จบไปอีกวันนะคะ
วันที่ห้าหกไม่ได้ไปไหนค่ะกักตัว

ว่าผู้ที่กลับจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงควบคุมสูงสุดนะคะ
ต้องกักตัวแล้วก็แจ้ง
หน่วยงานทางสาธารณสุขนะคะมาตรวจคัดกรองโรคค่ะ
ตอนนี้ทางจังหวัดหนองบุรมภูก็ไล่หาคนที่เสี่ยงต่ำเสี่ยงสูง

มีทั้งผลออกแล้วที่ไม่พบเชื้อ ยี่สิบเอ็ด คน

ก็มีผู้สัมผัสต่างเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ที่กำลังไล่ๆกันอยู่นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามไปยัง แพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะครับบอกว่าทางโรงพยาบาลตำรวจตอนนี้โทรแจ้งผู้มาตรวจสุขภาพ เข้าสอบนักเรียนในสิบเมื่อสี่มกราคม เหมือนกับหนุ่มที่มาจากหนองบัวลำพูทุกคนแล้วนะครับให้ทุกคนไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงญาติญาติที่มาเป็นเพื่อน
ในวันนั้นด้วยเพราะถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับถ้าใครอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวจะส่งทีมไป ตรวจเชิงรุกลักษณะ swab test ให้นะฮะ แต่ใครที่กลับต่างจังหวัดไปแล้ว ทางโรงพยาบาลตำรวจจะประสานกับทางจังหวัดให้นะครับเพื่อให้ไปตรวจคัดกรองกันนะครับทั้งตัวผู้ที่มา เข้าการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็ญาติญาติด้วยนะครับขณะเดียวกันทางโรงพยาบาลตำรวจนะฮะก็จะมีการทำความสะอาดพื้นที่แล้วก็จะ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต่าง